อย่างเช่นซุปเปอร์สตาร์ตลกชื่อดังคนนี้
เดี๋ยวเห็นหน้าไปรับรองร้องอ๋อแน่นอน
เขาถูกรางวัลใหญ่ก็คือรางวัลเลขท้ายสองตัว

ถูกเลขท้ายสองตัวตั้งหกสิบใบ
มีที่มาที่ไปยังไงไปหาเลขเด็ดมาจากไหน

นี่เห็นหน้าเห็นตา
ว่าแล้วว่าต้องเป็นคุณโป๊งเหน่ง
เห็นหน้าแบบนี้คุณโป๊งเหน่งแน่นอนถูกอีกแล้ว
ต้องใช้คำนี้นะถูกอีกแล้ว

ถูกบ่อยมาก ทำบุญด้วยอะไรไปขออะไรที่ไหนมา
คนคนนี้ก็คือคุณโป๊งเหน่งเชิญยิ้ม
นี่เขาไปที่นี่ครับน้องใบตองคุณนิวนาว
เดินทางไปที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
อำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอายุทยา
ใกล้ ที่เห็นเมื่อสักครู่เอาเอาเสื้อสีเหลืองไปด้วย
เอาเสื้อสีเหลืองขนาดใหญ่มาแก้บนไง

แก้บนกับกุมารทองเจ้าสัวนี่แหละครับที่เห็นอยู่นี่

ฉันเห็นว่ามาพร้อมลอตเตอรี่นะหลายชุดด้วยเนี่ยดูสิในมือ
เอาลอตเตอรี่มาให้ดูว่าถูกจริง
ถูกเลขท้ายสองตัวหกสิบใบ
คุณดูซิคุณดูซิคือตัวหนึ่งนี่เท่าไหร่ สองพัน บาทใช่ไหม
สิบสอง หกสองสิบสี่หกสามสิบแปด แสนสองไหมคุณ
แสนสองแสนสองหมื่น
พ่อโป๊งเหน่ง

ตอนนี้พี่โปงเหน่งบอกไม่จำใคร

คือคุณโป๊งเหน่งเขาเล่าว่าตนเองเข้ามายังอาสมฤษีเนร

มาจากใบรวยของฤษีเนรที่แจกให้
คือไอ้ใบรวยเนี่ยมันจะเป็นตัวเลขที่เขาแจกให้กับคน
แต่ละคนที่เขามาที่นี่มาทำบงทำบุญมากราบไหว้บูชา

คือคุณโป๊งเหน่งพอได้ไปแล้วเนี่ยเขาก็ไปตระเวนเลยนะ
ด้วยความเชื่อมันเป็นความเชื่อของเขานะต้องบอกก่อน
ไปหาซื้อเลยครับลอตเตอรี่ที่มีเลขท้ายสี่
รวบรวมกันมาแต่ละชุดแต่ละชุดก็ได้มาทั้งหมดหกสิบใบ
โอ้โหพอประกาศรางวัลออกมาเท่านั้นแหละคุณผู้ชมครับ

ไม่เชื่อใช่ไหมไปลองฟังจากปากของคุณโป๊งเหน่งดูดีกว่าครับ
ก็ถูกแค่หกสิบใบครับงวดนี้ได้น้อยนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรครับ
ก็เหมือนเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ
คนสู้งานสู้ชีวิตอย่างเรานะครับได้แค่นี้ก็ถือว่าดีใจแล้วนะครับ
ก็คิดเอาไว้ในใจว่าคือคนที่มาเนี่ยช่วงนี้กำลังใส่เสื้อสีเหลืองกัน
มันอาจจะไซส์ คืออย่างคนเราเราใส่คงใส่ไม่ได้หรอก
ก็เลยนึกถึงน้องเจ้าสัวเฮงก็เลยซื้อเสื้อตัวนี้มาถวายกับเขา
เป็นไงมันเป็นความเชื่อของคุณโป๊งเหน่งเขานะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่แหมฟังเสียงสัมภาษณ์บอกว่า
เบาเบา แค่หกสิบใบ ไม่เท่าไหร่เองแหมคุณปุ้งเหน่งพูดแบบนี้ หกสิบใบ

เดี๋ยวสักหน่อยจะต้องตามไปที่นี่
ฉันรู้ว่าทำไมเขาถึงบอกว่าถูกหกสิบใบ

เบาๆจิ๊บจิ๊บไปเลย ขอยกมือไหว้กราบ ใช่ค่ะ บอกแล้วว่าไม่ธรรมดา

คุณผู้ชมถ้าดูข่าวนี้แล้ว

ก็ไปได้นะครับไม่ได้ห่วงห้ามอะไรนะครับ
ขอพรกับกุมารทองเจ้าสัวเหง
ลองไปกันดูก็ได้อันนี้เรื่องแบบนี้เป็นความเชื่อ

แต่ยังไงซะเราดูข่าวแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ
ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ

รู้ หนูเป็นเพื่อนลูกค่ะ